ช่วงนี้เราเห็นคลิปวิดีโอบันทึกการแสดงสดเดี่ยว สิบเอ็ด ของพี่โน้ตอุดมตามอินเทอร์เน็ตเยอะเลยนะคะครับ
เจ้าของลิขสิทธิ์ของการบันทึกการแสดงสดเดี่ยวไมโครโฟน สิบเอ็ด นี้
ก็ได้เดินทางเพื่อที่จะแจ้งความกับกองบังคับการปราบปรามอาชญากรรมทางเศรษฐกิจ
ให้ดำเนินคดีกับทั้งเว็บไซต์ แล้วก็คลิปผู้ใช้งานต่างๆ
ที่นำวิดีโอไปเผยแพร่โดยไม่ได้รับอนุญาตนะคะ
นายสุทธิสันสุรนันท์กิ่งเพชร
นำเอกสารหลักฐานหนังสือลิขสิทธิ์
ตัวแทนจัดจำหน่ายบันทึกการแสดงเดี่ยวไมโครโฟน
ของคุณโน๊ตอุดม หรืออุดมแต้พานิชศิลปินชื่อดัง
พร้อมข้อมูลเว็บไซต์ที่ทำการละเมิดลิขสิทธิ์
ลักลอบนำวิดีโอดังกล่าวไปเผยแพร่ทางเว็บไซต์และสื่อสังคมออนไลน์
เข้าร้องทุกข์กล่าวโทษกับพนักงานสอบสวน
กองบังคับการปราบปรามอาชญากรรมทางเศรษฐกิจหรือปอศค่ะ
โดยนายสุทธิสารนะคะกล่าวว่าหลังได้รับเป็นตัวแทนจัดจำหน่าย
ก็ได้เริ่มวางขายซีดีและดีวีดีไปเมื่อไม่กี่วันมานี้
พบว่ามีผู้ลักลอบนำไปเผยแพร่ใน YouTube กว่า ห้าร้อย ครั้งค่ะ
โดยทางบริษัทก็พยายามที่จะขอความร่วมมือระงับการโพสต์คลิปวิดีโอแล้ว
รวมไปถึงแจ้งไปยังผู้ดูแลเว็บนะคะให้ถอดคลิปวิดีโอออก

รวมทั้งยังมีอีกประมาณ หกสิบ เว็บไซต์ที่ลักลอบเผยแพร่
รวมถึงยังมีประชาชนส่งต่อลิงก์เพื่อเข้าไปดูเว็บไซต์เหล่านี้อีกด้วยนะคะ
ซึ่งจากการประเมินเบื้องต้นเนี่ยบริษัทคาดว่าจะได้รับความเสียหายไม่ต่ำกว่า ห้าสิบ ล้านบาท
ส่วนที่มาแจ้งความดำเนินคดีเพราะว่าเห็นว่าทางบริษัทเนี่ยประกอบอาชีพสุจริต
แต่กลับถูกละเมิดลิขสิทธิ์อย่างง่ายดาย ทั้งที่เรื่องการละเมิดลิขสิทธิ์นั้นเป็นความผิดทั้งทางอาญาแล้วก็ทางแพ่ง
มีโทษจำคุกและปรับ เพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์ในลักษณะนี้อีก
ก็เลยตัดสินใจที่จะเดินทางมาฟ้องร้องดำเนินคดีกับผู้ที่ละเมิดลิขสิทธิ์เพื่อเป็นตัวอย่างต่อไปนะคะ
ทั้งนี้ค่ะพนักงานสอบสวนก็ได้รับแจ้งความไว้แล้วก็เตรียมส่งเรื่องให้ฝ่ายสืบสวนดำเนินการต่อ
ส่วนการละเมิดลิขสิทธิ์เบื้องต้นถือเป็นการกระทำความผิดตามพระราชบัญญัติลิขสิทธิ์ตามมาตรา สิบห้า
ผู้ที่เผยแพร่มีโทษปรับตั้งแต่ สองหมื่น บาทถึง สองแสน บาท
แต่หากเป็นการทำเพื่อการค้าจะมีโทษจำคุกตั้งแต่ หก เดือนถึง สี่ ปี
พร้อมปรับ หนึ่งแสน บาทถึง แปดแสน บาทค่ะ
คือให้ดูเป็นเป็นช่วงเป็นตอนนะครับ เพื่อหวังว่าคุณผู้ชมที่ดูแล้วชอบเนี่ย
เพราะว่าอันนี้เป็นธุรกิจที่ทำอย่างถูกต้องตามกฎหมายก็ย่อมต้องมีต้นทุนที่มากนะครับ
มีการติดต่อเจรจาซื้อลิขสิทธิ์กันมีการบันทึกเทปการแสดงต่าง
ฉะนั้นเรื่องราวนี้สนับสนุนของแท้ดีกว่า
ณเวลานี้เนี่ยต้องบอกว่าคนที่ไปซื้อของแท้มาได้แผ่นปุ๊บ

มีคนวิวไปมากกว่าสี่ล้านวิว
นี่ก็คือมูลค่าที่เขาสูญเสียไปใช่ไหมครับ
เพราะว่ากลายเป็นว่าคนที่ควรจะต้องมาซื้อดันไม่ต้องซื้อ
ซึ่งอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องติดตามกันต่อไปนะครับ

ถ้าคุณไม่ช่วยก็แปลว่าคุณสนับสนุน
ทำให้คนทำของปลอมเนี่ยเขายังมีที่ยืนต่อไปนะครับ